เดี๋ยวดูเรื่องของคุณทักษิณหน่อยดีไหม
โอ้โหเมื่อสักครู่เนี่ยเราสัมภาษณ์ฝั่งประชาธิปัตย์
จะไม่พูดถึงฝั่งตรงข้ามกับประชาธิปัตย์ก็คงไม่ได้
นี่แหละกำลังจะพูดถึงคุณทักษิณ
คุณทักษิณชินวัตรซึ่ง เห็น

หยุดอะไรพี่หยุดจัดรายการ
เว้นวันอังคารใช่ไหม แต่เนี่ยช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งแล้วก็กลัวเหมือนกันว่าครับ
ที่จัดรายการไปเนี่ยบางคนจะเอาไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า
ก็เลยบอกว่าเอางี้ของงดจัดไปเดี๋ยวจะไปจัดอีกทีนึงน่ะ
คือ สิบหก พฤษภา คือหลังเลือกตั้งเลยนะคะครับ
ประกาศเลยค่ะบอกว่างดจัดรายการชั่วคราว
หนึ่งในรายการที่ให้ความรู้แล้วก็เสนอทางออก
รู้สึกยินดีนะที่ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม
จากพี่น้องประชาชนมาตลอดกว่า ห้าสิบสี่ ครั้งที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าพอสถานการณ์ทุกวันนี้เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง

หลังจากนี้ก็จะมีการแข่งขันกันมากขึ้น

รวมถึงกลุ่มการเมืองด้วยหลายวัตถุประสงค์ด้วย
บอกว่าไม่อยากให้รายการนี้ถูกนำไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์
คือถามว่าแล้วจะงดจัดไปนานแค่ไหน
คุณผู้ชมเขาบอกว่าจะงดไปจนกระทั่ง
เสร็จสิ้นการเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้เลยนะครับ
แล้วจะกลับมาพบกันอีกครั้งแบบจัดเต็มหลังการเลือกตั้ง
พฤษภาคมคืออีกครั้งหนึ่ง

พี่เบิร์ดพี่อุ๋ยฮะ อะฉะนั้นคุณโทนี่วูซัมก็บอก ฮะ
อยากจะให้ทุกคนจับจ้องไปที่การเลือกตั้งมากกว่า

จะได้มากำหนดอนาคตของพวกเราด้วยกันครับ

ไทยทุกคนจะใช้วาระโอกาสอันสำคัญนี้ในการร่วมกัน
พาเพื่อนร่วมชาติออกจากหลุมดำแห่งความทนทุกข์
และร่วมกันเดินทางสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จ
ด้วยการเลือกให้ชนะขาดอันนี้ฝั่งของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ